เชิญท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับ
ผมขอสไลด์แผ่นแรกขึ้นมาเลยครับ
ขออนุญาตกราบเรียนในระหว่างที่เขาเตรียมสไลด์ขึ้นฉายเนี่ยนะครับ

ตลอดสามวันสามคืน
มีการอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินประจำปีสองห้าหกห้านะครับ
ผมก็ฟังมาตลอดตั้งแต่วันแรกวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมจะกราบเรียนว่า
การอภิปรายผมในช่วงระยะเวลาซึ่งไม่นานนักเนี่ย

เพื่อให้เป็นวิธีคิดของเศรษฐศาสตร์

คนเกือบครึ่งสภา

ผมจะอธิบายเป็นภาพใหญ่นะครับ
ที่เรียงขึ้นมาเนี่ยมีปี
ข้างล่างคืองบประมาณที่ตั้งแผ่นดิน

ท่านสังเกตไหมฮะว่าผมใช้สีฟ้า

เกิดโรคระบาดเป็นโรคอุบัติใหม่

แต่ในเดือนธันวาคม
วันที่สามสิบธันวาคม

นี่คืออีกวันเดียวก็สิ้นปีหก

ตอนนั้นเราเรียกไวรัสอูฮั่นอยู่นะฮะ

งบประมาณแผ่นดินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย

เราต้องยอมรับสภาพสีเหลืองอันแรกสองห้า

ผมทบทวนเหตุการณ์เพื่อให้

ผมย้ำนะเที่ยวนี้ผมอภิปราย

หรือประชาชนทั่วไปได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสามสิบ

จีนประกาศยอมรับว่ามีการระบาดไวรัส

อีกสิบสามสิบสี่วันต่อมา
ตรวจพบนักท่องเที่ยวจีนคนแรกฮะ
ติดโรคระบาดเข้ามาเที่ยวเมืองไทยฮะ
พอวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม

ตรวจพบคนไทยคนแรก

ไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
หวังว่าคงจำมาตรการที่รัฐบาลออกมาได้ดีนะครับ

ที่สำคัญเริ่มออกพรกฉุกเฉินฉบับที่หนึ่งฮะ
และมีการประกาศเคอร์ฟิลล์
ทุ่มทุกคนต้องเข้าบ้านหมด
และที่สำคัญสามเมษายนฮะ

ปิดประเทศไทยไม่ต้อนรับอีกต่อไป

การค้าการขายทุกอย่างหยุดหมดฮะ
ท่านไปดูแผ่นต่อไปครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

ท่านเป็นชาวบ้านท่านอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจ
แต่ผมจะอธิบายให้ง่ายที่สุดนะครับ
งบประมาณเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา
ปีหกสามเนี่ยเราตั้งงบประมาณไว้อย่างนี้

ล้านล้านเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลเตรียมขอใช้เงินนะฮะ
แต่รายได้ที่เราจะจัดเก็บเนี่ยคือ สองจุดเจ็ด ล้านล้าน
แต่เป็นงบประมาณขาดดุลฮะ สี่จุดหก

แปลว่ายังไม่ทำอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะฮะ
เราขาดดุลแล้วเราจ่ายเงินเกินตัวที่เราคิดว่าเราจะหาได้อยู่

คราวนี้ไปดูแผ่นต่อไปครับ

อันนี้คือเหตุผลที่ ผมเอาหกสามมาเทียบหกสี่แล้วมาเทียบหกห้าฮะ
ประมาณการรายได้ตัวเลขจริงเนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านล้านจะเก็บได้

เพียง สองจุดสาม ล้านล้าน
ขาดดุลรวมนะฮะผมย้ำนะฮะ
ผมขอออกอัคระชัดเจน

ถ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านคิดไม่ออกนะ

เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะมากครับ

ตรงนี้บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ
ไวรัสใหญ่กำลังระบาดไปทั้งโลก

ที่สุดของที่สุดของความเป็นมนุษย์นะฮะ

รัฐบาลตัดสินใจตอนนั้นผมว่าถูกแล้ว
แต่เราก็ต้องขาดดุลอย่างรุนแรงนะฮะ
เสียหายไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ

มีหลักฐานมีที่มาหมดฮะก็

เราปิดปีงบประมาณอยู่ที่สามสิบกันยานะ
พอสามสิบตุลาหกสามออกมาแล้ว

รัฐบาลได้กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลเป็นจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน ตัวเลขเดียวกันเป๊ะฮะ
ความหมายก็คือนะฮะมันเหมือนกับถ้าเปรียบเป็นชาวบ้านนะฮะ
กู้ธนาคารกู้ในระบบแล้วก็ไปกู้นอกระบบ
อันนี้ผมอุปมาอุปไมยง่ายนะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจ
แปลว่านะฮะ เราขาดทุนป่นปี้แหละฮะ
เราไม่มีตังค์ฮะแต่เรายังใช้เงินอยู่นะฮะ

บทเรียนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย น่าจะเป็นบทเรียนที่รัฐบาลไทยต้องปรับตัวฮะ
เพราะอะไรฮะเพราะในระหว่างปีหกสามเนี่ยเราทำงบประมาณหกสี่
เรารู้ละไวรัสซึ่งต่อมาเรียกว่าโควิดเนี่ยระบาดอย่างรุนแรง

เราอาจจะต้องปิดประเทศอีกเป็นปีปีหรือสองปีหรือสามปีนะฮะ
แต่ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ครับ
ผมขอตำหนินะฮะ
ทเรียนประวัติศาสตร์ตรงปีสองห้า
ไม่ได้สอนให้คนคิดในทีมเศรษฐกิจ
ซึ่งอันนี้คือนายกคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ตรงนี้ยังคงจะใช้เงิน สามจุดสองแปด ล้านล้านอยู่
จริงขอมา สามจุดสาม นะฮะ
แต่พอไปตัดทอนงบประมาณแล้วนะฮะ

แล้วแถมยังกล้าที่จะคิดว่าจะจัดเก็บรายได้อยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านฮะ
ท่านสังเกตตัวสีแดงข้างล่างไหมฮะ
งบขาดดุลปีหกสี่ฮะ
จึงไปอยู่ที่ประมาณหกแสนล้านฮะ
ผมย้ำนะฮะ ขาดดุล
ใกล้คิดง่ายๆชาวบ้านไม่ต้องคิดมาก

นั่นแปลว่าถ้าท่านเก็บภาษีได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ

เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนสไลด์ผมต้องอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างงบประมาณปีหกสี่อยู่
ยังอยู่ ปีสองห้าหกสี่อยู่
นั่นแปลว่านะฮะเรายังเหลือเวลาอีกสี่เดือนบวกลบนะฮะ

ท่านไปดูข้อมูลจากกระทรวงการคลังและออกมาว่ายังไงครับ

นี่ฮะเจ็ดเดือน
เริ่มต้นหนึ่งตุลาหกสามมาถึงหกสี่เมษายนฮะ
เราตั้งเป้าจะเก็บอยู่มุมข้างล่างเห็นไหม สองจุดหกเจ็ด
ล้านล้านเราคิดว่าเราจะมีรายได้นะฮะ
ทุกอย่างฮะเจ็ดเดือนมันไม่เป็นดังฝันฮะ
เราเก็บรายได้เพียง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านคิดเป็น สี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด ฮะ

ไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ต้องชัดฮะ หกสี่
ได้รับบทเรียนที่เจ็บแสบมาจากปีหกสาม
แต่ท่านไม่ได้ตระหนักถึงการออกงบประมาณที่สมเหตุสมผลในการใช้จ่ายเลย

ถ้าเป็นธุรกิจนะเจ๊งฮะ
แล้วเป็นประเทศผมก็ไม่อยากจะพูดคำนี้เหมือนกัน
เจ๊งเหมือนกันเดี๋ยวท่านคอยดูต่อไปนะฮะ
ว่าเมื่อถึงเวลาสิบสองเดือนแล้วท่านจะเก็บได้ไหมนะฮะ

รายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
ตลอดหลายสิบปีมาฮะ
เรามีนักท่องเที่ยวที่ประมาณการอยู่ที่สี่สิบล้านคน
มียอดรายได้อยู่ที่สองล้านล้านบาท
รับเน้นเน้นเนื้อเนื้อสองล้านล้านสี่สิบล้านคนฮะ
นี่ตัวเลขจากการท่องเที่ยวนะฮะ มกรา

มีคนเข้ามาประเทศนี้เพียง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยกับหนึ่งคน
อีกสามสิบเก้าล้านกว่า มีค่าเท่ากับศูนย์ฮะ

อาจจะมีฮะแต่ไม่มีทางฮะ
เพราะฉะนั้นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศจึง
ไม่มีแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นมันก็ย้อนไป แผ่นเมื่อกี้ว่า
การเก็บจัดเก็บรายได้การมีรายได้รายได้เข้ารัฐรายได้เข้าประเทศ
มันเป็นไปไม่ได้ครับไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
คราวนี้มาปีหกห้า หกห้านี้ก็ ท่านอภิปรายกันเนี่ยผมเข้าใจนะฮะ
แต่ละคนเตรียมมาอย่างเมื่อเช้าผมฟังพรรคก้าวไกลพูดถึงเรื่องระบบคมนาคม
มีพูดเรื่องการศึกษาพูดเรื่องกลาโหมพูดเรื่องอะไรพรรคอื่นด้วยนะฮะ
เพื่อไทยด้วย ผมต้องบอกว่าทุกคนทำการบ้านมาอย่างดีมากครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่อภิปรายซ้ำแต่ผมจะบอกว่าปีสองห้าหกห้าเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวท่านได้เห็นฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีฮะ
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ท่านตั้งงบประมาณนะมันดูเหมือนลดลงนะฮะ
อันนี้ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกนิติกรรมอำพราง
เหมือนจะทำอย่างหนึ่งแล้วมาทำอย่างหนึ่งท่านว่าความน่ากลัวคืออะไรฮะ
ตั้งปีที่แล้ว ผมทำนิ้วให้ท่านดูสามนิ้วนะฮะ
ปีหกสามเนี่ย เป็นบทเรียนที่เราไม่ทันตั้งตัวฮะ
ท่านจะชอบไม่ชอบมันจบลงไปแล้วเราขาดดุลยับเยินฮะ
ปีหกสี่แทนที่จะตระหนักถึงนะฮะกับตั้งงบประมาณยับเยินเดี๋ยว
ผมมีแผ่นสรุปเหตุการณ์ให้ท่านดูนะฮะ
ปีหกสี่เนี่ยบอกเลยนะเหลืออีกสี่เดือนโดยประมาณ
ยับเยินอีกเหมือนกันและหนักกว่าเก่าฮะ
แต่ปีหกห้า ฟังดูดีนะฮะ จาก สามจุดสาม หรือ สามจุดสองแปด ลงมาเหลือ สามจุดหนึ่ง ฮะ
ท่านยังให้สีเขียวที่รายได้จากการจัดเก็บอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านฮะ
งบประมาณขาดดุลท่านดูดีๆนะเจ็ดแสนล้านฮะ

อ่านงบประมาณผมขยี้ตาถามตัวเองเลยบอกว่า
เฮ้ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยทีมเศรษฐกิจเนี่ยกล้าคิดอย่างนี้เหรอฮะ
นี่คือภาพรวมใหญ่นะฮะของประเทศ เจ็ดแสนล้าน
เดี๋ยวท่านไปดูนะว่า เป็นงบประมาณขาดดุลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่เคยมีมา
แต่ความน่ากลัวไปอยู่ตรงนั้นสิครับ
ถ้าลดจาก สามจุดสอง หรือ สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ย
ผมได้ยินนะฮะ หลายรัฐมนตรีฮะ หลายโฆษกออกมาพูดบอกว่า
งบประมาณของเราเนี่ยมีรายจ่ายประจำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเจ็ด
เข้าใจฮะแล้วผมเป็นคนอ่านงบประมาณแตกฉานด้วยฮะ

จริง มันต้องคิดนอกกรอบคิดนอกกล่องและแก้ปัญหาวิกฤต
นี่คือการบริหารประเทศไทยในภาวะวิกฤตสูงสุดฮะ
เราไม่เคยมีเกิดโรคระบาดที่ตื่นเช้ามามานั่งฟัง
คนตายเท่าไหร่คนติดเชื้อเท่าไหร่ สามพัน สี่พัน คน

และตอนนี้ถ้าไม่ผิดเหรอฮะ
คนติดโควิดแสนกว่าคนแล้วฮะ
คนตายก็ทะลุพันกว่าคนแล้วฮะ

คำว่า สามจุดหนึ่ง เนี่ยมันเป็นงบประมาณอำพรางยังไงฮะ

กล้าคิด กล้าตัดสินใจเหมือนที่บุคลิกของท่านนายกเป็นนะฮะ
ค่าใช้จ่ายประจำเจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเจ็ดนะผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย

ใครที่อยู่ที่บ้านกดเครื่องคิดเลขดูเลยฮะ

เผลอๆงบประมาณควรจะอยู่ที่

ควรจะอยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านโดยประมาณ

เราบอกว่าเราตั้งใจจะเก็บ สองจุดสี่ มันอาจจะไม่ถึง

ท่านก็ยังจะขาดดุลน้อยลง สองจุดหนึ่ง สองจุด
ท่านอาจจะขาดดุลอยู่ประมาณสัก สามสี่ แสนล้าน
แต่นี่ท่านตั้งงบประมาณขาดดุลไปที่เจ็ดแสนล้านนะ

ไอ้นี่ไม่ต้องคิดมากนะฮะทางบ้าน
พ่อแม่พี่น้องที่ดูโทรทัศน์ดูการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ย

ปีหกห้าเทียบให้ดูอย่างเงี้ย
การลดของปีหกสี่นะซึ่งผมยืนยันว่าไม่มีทางเก็บเงินได้เต็มเป้าหมายแน่นอนฮะ
ลดลงมาไม่ถึงฮะ
ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง

รายได้จัดเก็บก็ไม่ถึงอีกฮะ
เพราะฉะนั้นงบขาดดุลจึงน่ากลัวมาก
แต่ไอ้นี่เอามาเทียบให้ดูท่านไปดูแผ่นต่อไปครับ
ผมถามน้องก่อนหมดไปกี่นาทีแล้วครับ

สงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหน
เมื่อผมขึ้นมาบริหารเศรษฐกิจแล้ว
ถามผมแล้วจะลุกขึ้นมาตอบทุกคำถามฮะ นะฮะ
ผมพูดเร็วด้วยเวลาที่เขาแบ่งมาให้อย่างนี้

แผ่นนี้ขอจารึกไว้เลยฮะ
ไปทำหลักศิลาจารึกเลยฮะ
สถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์
ทีมงานบอกว่าเขียนไปตรงๆเลยมา
สถิติที่เลวร้ายที่สุดทางการเงินของประวัติศาสตร์ไทย
ผมบอกไม่เอาผมไม่ชอบพูดแบบนี้ฮะ
ถ้าจะประหัตประหารต่อสู้กันมันต้อง
ด้วยข้อมูลความจริงและตัวเลขท่านดูนะฮะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้ทำงบประมาณที่สูงที่สุดในปีที่โควิด วิกฤตที่สุด
เป็นงบประมาณสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเงินไทย
สามจุดสาม ล้านล้านแต่ว่าตัดทอนแล้วเหลือ สามจุดสองแปด
นี่คือข้อหนึ่งฮะ ข้อสองนะฮะเป็นงบประมาณที่ขาดดุลสูงสุดฮะ
ที่ตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่เจ็ดแสนล้านบาทฮะ
ถ้าท่านเก็บไม่ถึงเป้าเพียงสามแสนล้านนะ ยอดงบประมาณขาดดุลเนี่ย
จะเสียหายถึงหนึ่งล้านล้านฮะ ข้อสามฮะ
ท่านเป็นนายก มาจากคสชฮะ นี่ผมพูดนุ่มและสวยที่สุดแล้วนะฮะ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ผมยกประโยชน์ให้ท่านฮะ
ปีห้าเจ็ดท่านยังไม่ได้ทำงบประมาณฮะ ท่านมาเริ่มทำงบประมาณปีห้าแปดฮะ
แต่ปรากฏจากห้าแปดมาจนถึงวันนี้ท่านอยู่มาครบนะ
เมื่อยี่สิบสองพฤษภาปีหกสี่เนี่ยท่านอยู่มาเจ็ดปีแล้วฮะ
แล้วท่านกำลังทำงบประมาณเนี่ยตอนนี้เป็นปีที่แปด
ท่านว่าเกิดอะไรขึ้นฮะท่านทำงบขาดดุลต่อเนื่องสูงที่สุด
เกินกว่าสี่ล้านล้านฮะ ขอโทษนะฮะ
บังเอิญความจำเรื่องตัวเลขผมค่อนข้างดีฮะ
ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีโดยประมาณสองปีแปดเดือนฮะ
ท่านนายกยิ่งรักชินวัฒน์อยู่สองปีเก้าเดือนฮะ
แต่พลเอกประยุทธ์ท่านเข้มแข็งแข็งแกร่ง
ท่านอยู่มาเจ็ดปีและทำงบประมาณปีที่แปด
แต่ท่านทำความเสียหายโดยเป็นงบขาดดุลต่อเนื่องเกินกว่าสี่ล้าน

ผมให้เขาบอกว่าสีแดงไปเลยฮะ
สีแดงเพื่อจะได้เห็นเห็นไว้เลยว่านี่คือสิ่งที่นายกกล้าตัดสินใจ
แล้วท่านไปดูนะท่านเป็นสารถีท่านขับรถและท่านพาประชาชนหก
ล้านคนไปเจออะไรฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ
นี่ไงฮะ งบประมาณขาดดุลตะกอนนะฮะ
ขาดดุลถั่วเฉลี่ยประมาณ สองแสน สองแสนห้าหมื่น ล้านฮะ
ปีห้าเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดก็ขาดดุลสองแสนห้าหมื่นล้านฮะ
ปีแรกถ้าผมจะพูดให้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจนะท่านยังเหนียมเหนียมอยู่
ทำงบปีห้าแปดขาดดุลสองแสนห้า
ผมก็นึกว่า ขอโทษจริงๆนะฮะ
ท่านจะเป็นเหมือนพลเอกสนธิบุญยรัตกรินหรือบิ๊กบัง
ท่านจะอยู่ปีเดียวแล้วท่านไปฮะ
แต่ปรากฏท่านอยู่มาเจ็ดปีจะขึ้นแปดปีแถมยังวางยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอีก
ผมไม่ได้ประชดประชันนะฮะผมกำลังจะบอกว่า
มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วมันนี้ผมไม่ได้หมายถึงท่านนะ
มันพิสูจน์ให้เห็นว่ายี่สิบปีเนี่ยแค่ปีเดียวท่านยังวางไม่ได้เลย
ท่านรู้เหรอว่าโควิดจะเกิดขึ้น
ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะท่านดูนะสองแสนห้าสามแสนเก้าขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
จนหลังสุดท่านเห็นไหมฮะหกแปดสามศูนย์เก้าสามกาดอกจันสามดอกฮะ
หกศูนย์แปด ปีหกสี่หกห้าท่านว่าทำไมกาดอกจันสามดอกฮะ
เพราะตัวเลขจริงๆมันมากกว่านั้นฮะ หกสามก็มากกว่าฮะ
และนะหกสี่ก็มากกว่าฮะ แล้วมันเป็นตัวเลขมันเหมือนหนี้นอกระบบท่านเอาไปกู้มาโปะอีกฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะตัวเลขข้างล่างที่บอกว่า หนังสือประมาณการโดยสังเขปของสำนักงบประมาณ
สำนักนายกรัฐมนตรี สี่จุดหนึ่งแปด ล้านล้าน ผมยืนยันนะเกินฮะ ดีไม่ดี สี่จุดสาม ล้านล้าน สี่จุด
น้องดีมากแล้วเขียนมาเหลืออีกสิบนาทีถ้าเหลือห้านาทีเขียนมาอีกที
ผมจะรีบพูดให้จบฮะต่อฮะ
ผมจะผ่านเร็วนะเพราะเนื่องจากมีเวลาน้อย
ความจริงบอกเลยนะมันอัดอั้นตันใจมันมีอะไรต้องพูดตั้งเยอะ
แต่ว่าท่านให้เวลาผมแค่นี้ผมก็พูดให้แค่นี้
หนี้สาธารณะประเทศไทย แปดจุดสี่ ล้านล้าน เยอะไหมฮะ
โคตระหรือโคตรเยอะเลยฮะอะไปดูแผ่นต่อไปฮะ
เงินเฟ้อฮะเมษายน ท่านจำได้ไหมตอนผมดีเบตก่อนจะเลือกตั้ง
ผมบอกเดี๋ยวได้เห็นก๋วยเตี๋ยวชามละร้อย ข้าวผัดชามละร้อย
ตอนนี้ก็พอได้เห็นแล้วฮะเดี๋ยวท่านจะได้เห็นสาม
เดี๋ยวท่านจะได้เห็นห้าร้อยเพราะเงินเฟ้อเนี่ยนะ
สูงที่สุดในรอบแปดปีสี่เดือนฮะ ท่านไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยฮะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมตำหนิรัฐบาลอย่างรุนแรง
ที่ท่านปล่อยให้วัตถุดิบทางอาหารนะฮะถูกควบคุมโดยกลุ่มทุนฮะ
และทำให้ค่าครองชีพของคนไทยสูงโดยไม่อาจควบคุมได้ฮะ
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ราชกิจจาบอกออกมาแล้ว
ฐานะการเงินของไทยขาดทุนสะสมเกินหนึ่งล้านล้านฮะทุกอย่างไม่ดีหมดสักอัน
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้นะฮะรูปบอกเล่าเรื่องราวฮะ
เปิดกระเป๋ามาไม่มีตังค์ฮะ สถิติสูงสุดในรอบสิบแปดปีของหนี้ครัวเรือนนะฮะ
จ่อทะลุอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ในยุคโควิดฮะ ไม่เจ๊งวันนี้ก็เจ๊งปีนี้
ปีหน้าแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้นะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่า
ท่านเข้าใจอะไรคาดเคลื่อน เออาอะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอธิบาย
เกินเท่านี้ญี่ปุ่นยังปลาไปตั้งสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านพูดโดยไม่รู้ไงฮะ
เพราะว่านะฮะผมจะบอกว่า ท่านดูบัญชีเงินออมนะฮะ
ท่านรู้ไหมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในชาติที่มันมีประชาชน
ท่านบอกว่า ไปถอนเงินเอามาใช้สิ เขาไม่มีเงินจะกิน
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาออมอันนี้เอาเช่าเฉพาะบัญชีเงินออม
ท่านดูนะสีแดงเนี่ยมีเงินฝากธนาคารไม่เกินนะฮะ
ห้าหมื่นบาท แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ สีเหลืองนะฮะ
มีเงินกว่าน้อยกว่าห้าแสนฮะ บวกข้างล่างเอามา
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะคนที่มีเงินเกินห้าแสนเนี่ย
มีอยู่สามเปอร์เซ็นต์ไปดูอีกภาพครับ เดี๋ยวนะฮะ
ผมเหลือกี่แผ่นช่วยดูด้วยครับ อันต่อมานะฮะ
จำนวนเงินออมของคนไทยถ้า reverse เป็นเงินนะ
เป็นว่าห้าแสนลงมาเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มีเงินอยู่แค่หมายแค่นี้หมายถึงทั้งประเทศเนี่ยนะ
สองจุดหนึ่ง ล้านล้านฮะ แต่สีเขียวยอดหลวมนิดเดียวนะฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดสอง ล้านล้าน แปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ
เดี๋ยวมันมีคำเฉลยอยู่สไลด์หน้าฮะ แปลว่านะฮะ
คนที่มีเงินเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มีเงินมากกว่าคนจนเนี่ย หกเท่าตัว
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเครื่องบ่งชี้ผมเสียดายที่ไม่มีเวลาอธิบายละเอียด
ไปดูแผ่นหน้าฮะ นี่คือความเหลื่อมล้ำที่สูงที่สุดฮะ
ถ้าท่านยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปแล้วบริหารอย่างนี้ต่อไปนะ
ผมยืนยันฮะ คนไม่มีจะกินฮะ
คนต้องไปปล้นฮะวันก่อนผมดูข่าวแล้ว

ลูก ไปปล้นมาม่า

ผู้หญิงถือมีดเข้าไปในร้านทองยอมติดคุก

ท่านเชื่อไหม ใส่หน้ากากก็เหนื่อยหายใจก็ไม่สะดวก
แถมยังต้องพูดแข่งเวลาอีกและเห็นหน้าประธานกูแก้ว
ผมยิ่งโคตรกลัวประธานเลยดูแผ่นต่อไปครับ
การหดตัวของเงินออมของคนไทยนะฮะ
ผมพูดจริงนะถ้าไม่รู้แล้วอย่าพูดฮะ
ทีมเศรษฐกิจไม่รู้เรื่องนะอย่าพูดฮะ
บอกให้ถอนเงินออกมาใช้สิเงินจะได้หมุนเวียน

ต้มยำกุ้งที่ว่าตื่นเต้นกันนักหนา
เงินออมหดตัวเป็นลบหนึ่งจุดเจ็ดฮะ
Hamburger Crisis ของอเมริกาและยุโรปนะ
ใหญ่กว่าประเทศไทยเท่าไหร่เงินออมคนไทย
อันนี้ข้างล่างคือเงินลบไป สองจุดเก้า ฮะ
โควิดปีเดียวฮะลบไป แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าเหลืออีกห้านาทีถูกต้องนะฮะ
คราวนี้ไปดูแผ่นต่อไปนะฮะจะบอกว่า ตรงนี้
จะยั่วโมโหใครหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมยืนยันนะฮะ
งบประมาณนี้ไม่สมเหตุสมผลในการคิด
ไม่สมเหตุสมผลในการหาเงินเข้าประเทศก็หาไม่ได้ฮะ
ใช้เงินก็ไม่รู้จักหดตัวลงมาไม่มีจะกิน
ถ้าเป็นแม่บ้านเราจะบอกว่าอย่าซื้อกระเป๋าใหม่

แต่ปรากฏนี่ยังคงใช้เงินอยู่ฮะ
แต่งบผมไม่ได้พูดเอาใจใครนะไม่ได้ยุให้แตกแยกด้วย
สาธารณสุขท่านจะบอกว่าเอางบโน่นประกันสังคมเอาอะไรมาช่วย
มันพูดได้แต่ในความเป็นจริงฮะ
ผมถามนิดหนึ่งฮะ เมื่อกี้ฮะ
ผมเอ่ยชื่อได้ไหมท่านจะเสียหรือเปล่า
ท่านชัยยาพรมมาฮะ เขาอยู่อีสานติดฝั่งลาว
เขาบอกว่า เอ๊ะไฟเซอร์จะมาไหม
ผมจะข้ามไปฉีดฝั่งลาวไหม นะ
ลาวมาแล้ว แล้วท่านจัดการบริหารอะไรอยู่
ตรงนี้ผมจะบอกเลยนะฮะ มีเงินเหลือน้อย
ผมไม่สนใจว่าเท่าไหร่ผมไม่มีเวลาอธิบายนะฮะ

ผมไม่อภิปรายซ้ำนะเวลาผมก็ไม่มีด้วย
ผมจะบอกแต่เพียงแต่ว่า ขอบคุณพี่ๆน้องๆในสภานะ
ไม่ว่าอยู่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่อภิปรายครับ
แผ่นนี้จริงๆจบแล้วนะครับ มันมีสไลด์อื่นแต่ผมไม่พูดละ
ผมขอพูดด้วยกระดาษแผ่นนี้นะจะบอกว่า
รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หาเงินเข้าประเทศเนี่ย
ท่าน เศรษฐกิจดี โลกดีไม่มีโควิดท่านก็หาไม่เก่ง
ตอนนี้ยิ่งเจอโควิดท่านหาไม่ได้ ท่านจ่ายเงินเกินตัว
จ่ายเงินผมย้ำนะว่าจ่ายเกินตัวฮะ ท่านจึงก่อให้เกิดหนี้มหาศาลฮะ
เศรษฐกิจทั้งระบบพังแน่นอนฮะ ช้าหรือเร็วฮะ
เศรษฐกิจนะฮะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องคิดด้วยระบอบใหม่ระบอบใหม่ฮะ
จะมาหวังท่องเที่ยวก็ไม่ได้แล้วฮะ ถ้าผมพูดบางคำนะฮะ
เมื่อกี้ผมฟังท่านพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลพูดเนี่ย
ให้ผมพูดสไตล์นั้นผมก็พูดได้ แต่วันนี้ผมเลือกที่จะพูดกับคนรากหญ้าจริงๆนะฮะ
แต่ผมจะบอกว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พลิกแพลงอะไรเลย
ท่านอยู่มาเจ็ดปีเศษนะแปดปีงบประมาณฮะ
ท่านได้พิสูจน์แล้วว่านะฮะ
ท่านว่าคนเจ็ดปีนี้มันดูออกไหม ออกครับเพราะฉะนั้นเรื่องมันจึงจบตรงที่ว่า
ท่านอาจจะเป็นทหารที่เก่งฮะ โอ้ท่านมาแล้วสวัสดีนะครับท่านนายกฮะ
ผมจะบอกว่า ท่านไปไม่รอด ผมอยากจะเตือนท่านว่านะฮะ
ประเทศไทยได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
ท่านมาตอนประโยคที่เดี๋ยวท่านปรีแตกแน่นอนฮะ

เปลี่ยนรัฐบาลรัฐมนตรีที่นั่งฟังอยู่ทั้งขโยงก็บอก
อ้าวสามสิบห้าคนบอกมายุ่งอะไรกับผมอะ

ผมกราบเลยนะฮะท่านนายก
ท่านดูหน้าผมนี่ครับ ผมกราบท่านนะฮะ
ท่านนายกลาออกฮะ

ท่านจบอย่างสวยงามฮะ

ไปนี่หมายถึงทุกคนต้องตายฮะ
ให้เขาจดจำท่านในภาพดีๆว่า

พูดยังกล้องอยู่ในหูนะ ผมพอแล้ว
นะฮะ ท่านอยู่ในสถานการณ์นี้ท่านเอาประเทศนี้ไม่รอดหรอกครับ
ขนาดดีๆท่านยังเอาไม่รอดเลยฮะเจ็ดปีก็เมื่อกี้ก็เวลากระชั้นเนี่ย
ผมยังพูดได้ประมาณนั้นนะ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะครับ
ก็ไม่รู้ ถ้าเป็นหนังผมขอจบลงว่านี่คือ อี พี หนึ่งฮะ
วันที่เก้าที่สิบเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนโควิด
ท่านทานยาความดันให้ดีๆฮะ แล้วมาฟัง
ขอบพระคุณครับครูแก้วตรงเวลาเสมอขอบคุณมากมากครับ
ครับ ขอบคุณท่านมิ่งขวัญนะครับ ที่จริงเสียดายเนื้อหาสาระท่านดีมาก
แต่ว่าบังเอิญท่านบ่นเยอะไปหน่อยแหละครับ
ถ้าท่านเอาเวลาที่บ่นมาอภิปราย ตรงๆจะได้เยอะท่านประธานครับ
ผมพูดท่านจริงๆท่านอย่าโกรธเลยนะฮะ ผมไม่รู้เป็นอะไรท่านมา ครับ
ผมไปอยู่ตรงไหนท่านก็จะมีพูดได้หมดเอายืนผิดที่หรือเปล่าฮะ
ตกลงใครไปพูดอะไรท่านนะครับเราสนิทกันส่วนตัว
ครับ ขอบคุณครับท่านมิ่งขวัญครับ ท่านหมดเวลา
ทุกคนบอกให้ถอนเหรอไม่ต้องถอนแล้วครับนะฮะ
ผมพูดความจริงแต่ผมอยากให้ดูมัน soft tone ลงนะฮะ
โทษนะครับให้มันดูนุ่มฮะถูกต้องแล้วครับ